ล่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ผู้สาวขาเลาะประจำรายการไทยรัฐทีวีของเรากันบ้างนะคะ
สำหรับลำไยหายทองคำโผล่มารายการของเราเมื่อ

ความสดใสตลอดเวลามารายการเรา
มาพร้อมกับอะไรความเซ็กซี่

แต่เวลาเธอขึ้นโชว์คอนเสิร์ตของเธอเมื่อไหร่เนี่ย
ก็มักจะอยู่ในกางเกงขาสั้นยีนสบาย
แต่วันนี้นะคะน้องส่งชุดของน้องในลุคของสาวพื้นเมืองมา
ขึ้นเหนือไปสร้างความสุขให้กับแฟนเพลงที่จังหวัดเชียงใหม่ไง
ก็เลยมีโอกาสได้สวมชุดลาหูของเผ่ามูเซอร์ค่ะ

ชุดนี้นะคะปักเงินแท้ทั้งตัว
สนุนราคาแล้วดิฉันไม่กล้าใส่

แสนบาทเพราะว่ามีเครื่องเงินด้วยไง
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นอีกลุคนึงเลยนะ

บอกว่ามาทำงานครั้งนี้แฟนที่อำเภอแม่สายเนี่ยอยากเห็น
ลำไยใส่ชุดของเธอพวกเขาบ้าง
เธอก็เลยจัดให้พร้อมกับแชร์ภาพสวย

ว่าแต่แฟนคลับเห็นลุคใหม่แบบนี้
ให้สักกี่คะแนนดีเนาะ

ลำไยเนี่ยปกติเวลาเราเห็นน้องเนี่ยก็จะเห็นน้องใน เซ็กซี่

แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมาในลุคแบบ

พื้นเมืองชาวเหนืออะไรแบบนี้
ก็จะดูน่ารักสมวัยไปอีกแบบนึงนะคะ